สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะในเรื่องของโชคลาภค่ะ
บอกได้เลยนะคะว่าไม่เข้าใครออกใครค่ะวันนี้อาจจะเป็นคนธรรมดา
แต่วันข้างหน้าอาจจะกลายเป็นเศรษฐีก็ได้นะคะ เหมือนกับสามราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้ค่ะ
เรียกว่าเป็นราศีที่ดวงดีเพราะบุญเก่าหนุนนำเลยทำให้ได้โชคได้ลาภค่ะ
สามราศีที่ดวงดีจะมีราศีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาเช็คดวงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ราศีแรกที่ดวงดีค่ะนั่นก็คือชาวราศีกุมนะคะ
ในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงแห่งการกรอบโกยเงินทองสำหรับชาวราศีกุมเลยก็ว่าได้ค่ะ
เพราะว่าในช่วงนี้มีทั้งรายได้มีทั้งเงินทองมีทั้งโชคลาภนะคะ
เข้ามาในกระเป๋าของชาวราศีกุมอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นรายได้เป็นเงินก้อนเล็กนะคะยังไม่ใช่เงินก้อนใหญ่ค่ะ
แต่ถ้าชาวราศีกุมนะคะหวังเกี่ยวกับเรื่องของเงินก้อนใหญ่ค่ะ
ต้องอดใจรอสักนิดนึงนะคะหลังจากวันที่สิบเจ็ดตุลาคมผ่านไปค่ะ
ดวงชะตาของคุณจะดีมากนะคะเหตุเพราะว่าราหูค่ะ
เป็นดาวประจำตัวของชาวราศีกุมนะคะจะย้ายเข้าสู่เรือนการเงินค่ะ
ส่งผลทำให้ชาวราศีกุมมีเกณฑ์สมหวังในเรื่องของการเงินอย่างมากเลยค่ะ
หลังจากช่วงที่ราหูมีการโยกย้ายไปนะคะชาวราศีกุมเตรียมตัวเปิดกระเป๋า
รับทรัพย์อย่างเต็มที่ได้เลยค่ะ ต่อมาคือชาวราศีธนูค่ะ
ชาวราศีธนูนะคะในช่วงที่ผ่านมาชีวิตของคุณก็เจอกับอุปสรรค
เจอกับปัญหามากพอสมควรค่ะในช่วงนี้ถือว่าดีขึ้นนะคะ
แต่ว่าจะดีขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปทีละเรื่องค่ะแต่เรื่องที่ทำให้ชาวราศีธนูมีความสุขมากที่สุดเลยนะคะ
นั่นก็คือเรื่องของโชคลาภค่ะถึงแม้ว่าโชคลาภที่จะเข้ามาในช่วงนี้
จะเป็นโชคลาภแบบเล็กน้อยพอหอมปากหอมคอนะคะ
แต่ก็ทำให้ชาวราศีธนูมีความสุขมากขึ้นเยอะกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ
และอีกหนึ่งราศีที่ดวงดีเพราะบุญเก่าหนุนนำนั่นก็คือชาวราศีเมถุนค่ะ
ถ้าเราจะพูดว่าทั้งสามราศีนี้นะคะราศีไหนดวงดีที่สุดก็ต้องยกให้ชาวราศีเมถุนไปเลยค่ะ
ในช่วงนี้นะคะถือว่าเป็นช่วงที่บุญเก่ากำลังทำงานค่ะ
ก็เลยทำให้ชาวราศีเมทุนดวงดีมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาบนะคะ
โดยเฉพาะชาวราศีเมทุนที่ในอดีตชอบทำบุญชอบสร้างกุศล
ก็มีโอกาสที่จะได้โชคลาภแบบคอมโบเซตนะคะ
แต่ถ้าใครค่ะช่วงที่ผ่านมาไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ไปทำบุญนะคะ
ในตอนนี้ทำบุญก็ยังไม่สายค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการตักบาท
ของชาวราศีเมทุนได้อย่างดีมากเลยค่ะ
หมอไก่ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามราศีผู้โชคดีนี้ด้วยนะคะ
และอย่าลืมค่ะหมั่นทำบุญสร้างกุศลบ่อยๆ
เพื่อที่จะทำให้ดวงชะตาดีแบบระยะยาวนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ